ใครที่มีสัตว์เลี้ยงจะรู้ว่าบางคนเนี่ยเลี้ยงแล้วก็รักรักเหมือนลูกเหมือนคนในครอบครัว
ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันค่ะเธอเลี้ยงหมาพันทาง
มาเลี้ยงนะคะแต่ว่ารักมากเลี้ยงจนเหมือนลูกเลยอยู่กันมาเป็นสิบปีค่ะ
วันไหนที่เธอมีธุระไม่อยู่บ้านเนี่ยสามีจะเป็นคนดูแลเจ้าหมาให้ ก็ดีสิ
วันนี้ก็เหมือนกันมีธุระเธอก็ออกไปทำธุระ
สามีก็อยู่ที่บ้านดูแลหมาให้แต่ปรากฏกลับมาถึงบ้าน
งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือนายวรนันจันเพ็ญอายุห้าสิบห้าปีนะคะ

เพราะว่าโดนหมาที่เลี้ยงเอาไว้กัดจนปากแหว่งไปหมดเลยค่ะ
ที่ปากเนี่ยแผลเวอะหวะเลือดไหลออกมาเยอะมาก
ก็นอนหงายรอเก้าอี้รออยู่บนเก้าอี้ให้เจ้าหน้าที่มาช่วย
กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงมาถึงก็รีบประถมพยาบาลก่อนเลยค่ะ
เพราะว่านายวรนันเนี่ยเสียเลือดไปเยอะแล้ว
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนายวรนันบอกว่า
ผมก็นอนของผมอยู่เฉยดีอะ
เจ้าหมาตัวนี้เลี้ยงกันมานานอยู่มันก็ขึ้นมากัด

เราได้คุยกับนางบำเพ็ญสาบุตรภรรยาค่ะ
เธอเล่าบอกว่าเธอกับนายวรนันเนี่ยอยู่กินกันมาเป็นผัวเมียเนี่ยสองสามปีแล้ว
แต่ไอ้เจ้าหมาตัวนี้หมาที่กัดเนี่ยเธอเลี้ยงมาก่อน
มันชื่อว่าเจ้าตูบนามสกุลสาบุตร

เธอบอกเธอเลี้ยงมาเนี่ยสิบสองปีแล้วเลี้ยงมาเหมือนกับลูก
เวลาเธอไปต่างจังหวัดสามีก็จะดูแลให้แต่ว่าวันเกิดเหตุ
เธอบอกว่าสามีกินเหล้าเมา
เธอก็บอกว่าให้ไปนอนที่ห้องตัวเองซะที่อยู่ติดติดกัน
คือเธอปลูกบ้านเอาไว้มันแบบติดกันเป็นสามห้องเป็นบ้านไม้อะ

บอกให้ไปนอนห้องตัวเองเถอะ เดี๋ยวเธอจะออกไปซื้อของข้างนอก
คิดว่าสามีคงเมาแล้วคงเผลอไปด่าเจ้าตูบเข้าค่ะ
เจ้าตูบมันเลยไม่พอใจแง่มเขาให้
หมามากัด อยู่เฉยหมามากัด อืมแล้วหมาพันธุ์อะไร
หมาวัด อืม อืม แล้วเราเรานอนห้องเดียวกับเขาใช่ไหม เออเลี้ยงเลี้ยง นอนห้องเดียวก็ผัวเมียกัน
เขามานานยัง นาน หมาชื่ออะไร อายุ โอ้ยนานแล้วเออไอ้ตูบ
เท่าไหร่ ประมาณสิบสองปี ประมาณสิบสองนะ แก่แล้วจนหลบ
พื่อนมันตายไปหมดแล้ว เขาเมาเขาเมาแล้วก็บอกว่าให้ออก

มแล้วเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกเลย ดูแลประคบประหงมอย่างดีเลี้ยงเหมือนลูกเลยอะเลี้ยงเหมือน ประคบประหงมอย่างดีเลย
แล้วเขามากัดมากัดสามีเราใช่ไหมสามีใช่ไหม ใช่อยู่ด้วยกันมาประมาณสองสามปีแล้วกะติ๊กอะ อ๋อ
อยู่ด้วยกันมาก็คือพี่คนนี้คือติ๊ก นะ เออ ตอนนี้ไปต่างจังหวัดเขาก็ดูดูแล
ให้ แล้วเขาไม่เมาอย่างนี้ วันนี้เขาเมา อ๋อวันนี้ติ๊กเมา แล้วติ๊กก็เลยไปด่าตูบ
ดูไปด่าเขา อ๋อ ไม่ด่าเขาแล้วอ๋อไปด่าเขาแล้ว พี่แล้วพี่จอนนี่นี่ ไปด่าเขาแล้ว
จะจะจะยังไงกับหมาต่อไปครับ จะไงกับน้องตูบต่อ

ติ๊กเมา ก็คงไม่รู้ว่าเผลอไปด่าตูบหรือว่าไปเล่นยังไงอีท่าไหนไม่รู้ตูบมันเลยแง้มเขาให้
เราได้คุยกับนายบุญทรงสาบุตรลูกชายของป้าบำเพ็ญครับลูกชายบอกโอ้ไอ้ตูบอะเหรอ
แม่รักมาก อย่าใช้คำว่ารักเหมือนลูกเลยใช้คำว่ารักมากกว่าลูกดีกว่า
ตัวเขาเนี่ยเป็นลูกบอกแม่รักไอ้ตูบจริงรักมาก เลี้ยงมาหลายปีไม่เคยเห็นไอ้ตูบกัดใครเลยนะ
นี่ครั้งแรกเลยที่ไอ้ตูบมันกัดอะ ลูกชายก็เลยบอกว่าสงสัยนายวรนันแฟนใหม่แม่
คงเมาแล้วคงเล่นกับไอ้ตูบแต่อาจจะแบบเล่นแรงหรือว่าอาจจะเล่นแล้วมันไม่ชอบมันไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ในอารมณ์อยากเล่นหรือเปล่า
ครับก็เลยเผลอโดนงับเข้าไปให้แบบนี้อืมคือต่อไปคงอาจจะต้องมีการป้องกันแหละ
อาจจะใส่ตะกร่อครอบปากหรือยังไงไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ
ซึ่งแน่นอนเขารู้ยังไงแม่ก็จะเลี้ยงต่อเพราะแม่รักมากอืม
ซึ่งพอเราไปถามป้าบำเพ็ญป้าบำเพ็ญแกก็บอกเหมือนกันว่าก็ต้องเลี้ยงต่ออยู่แล้วตูบนี่ตูบมีนามสกุลเห็นไหม
ตูบสาบุตรสาบุตรคือนามสกุลป้าบำเพ็ญ อันนี้ติ๊ก
มันเป็นลูก ติ๊กต้องขึ้นเตียงพยาบาลเข็นไปเลยเหรอ
ต้องขึ้นเตียงพยาบาลเออแต่ป้าประเพณบอกว่าก็จะเลี้ยงตูบต่อไปแหละ
แต่ก็จะระมัดระวังป้องกันไม่ให้มันไปกัดหรือไปทำร้ายใครอีก